ข่าวแรกวันนี้มาดูหนุ่มมัดกวน
นานทีเขาจะควงคุณพ่อออกงานด้วยกันสักครั้งหนึ่งนะคะ
ล่าสุดพาคุณพ่อออกงานให้สื่อมวลชนได้เห็นโฉมหน้าความหล่อเหลา
เอาการของคุณพ่อดูดูฮีเดินแบบกระโดดรถเต้นเหมือนเด็กน้อย
เลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคุณพ่อของหนุ่มแท็กเนี่ยก็หน้าตาดีไม่แพ้ลูกชายนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเขาก็ออกมาร่วมเดินโชว์ความซี้ตามภาษาพ่อลูกออกสื่อให้ได้เห็นกัน
โดยนักแสดงหนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อขึ้นมาหาที่กรุงเทพพอดิบพอดีเลย
ก็เลยชวนมาร่วมออกงานด้วยนะคะ
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถในฝันที่เจ้าตัวเนี่ยฝ่ายฝันว่าเอออยากจะมีรถคันนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ
และที่สำคัญยังทำหน้าที่ลูกที่ดี
ไปฟังเสียงหนุ่มแท็กกันหน่อยค่ะ

มันคือความฝ่ายฝันของผู้ชายหลายคนผมเชื่อ

ก็ประมาณสามกว่า

ก็ดีครับเพราะก็เออนุ่มดีนะอะไรดีนะ

เขาเอามือแตะเพดานแล้วก็ให้พรลูกนะครับ

เดี๋ยวผมต้องดูธุรกิจที่ผมกำลังจะทำก่อน
ผมว่ามันไปยังไงเพราะว่าวิลล่าเราก็อยู่ตัวแล้ว
ตอนนี้เหลือธุรกิจใหม่ที่เราจะเปิดปีหน้า
นะครับผมลองดูว่าถ้ามันโอเคอะไรก็คงถอยให้นั่งครับ
เขาเหมือนไม้ใกล้ฝั่งแล้วพี่
ที่เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะไปเมื่อไหร่
เรามีเวลาให้เขาเรามีอยากซื้ออะไรซื้ออยากพาไปกินอะไรไปกินนั่นแหละครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดิฉันว่าคุณพ่อคุณแท็กยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะ
แต่ก็เป็นความปรารถนาดีนะคะที่อยากให้คุณพ่อมีความสุข
และเมื่อถามถึงเรื่องสาวว่าเมื่อไหร่
แท็กจะหาลูกสะพ้ายมาให้คุณพ่อสักที
เจ้าตัวก็คงยืนยันเหมือนเดิมนะว่า
หากเจอคนที่ใช่มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม
เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกเมื่อไหร่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะถอดเขี้ยวเล็บ
แล้วก็สลัดความเจ้าชู้แบบถาวรแน่นอนจ้า
ผมไม่บอกพ่อครับ

เขาก็บอกโอเคไม่แต่งงานก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไปพูดกับฝ่ายหญิงให้ดีนะ

เราก็ต้องดูไปเรื่อยคนไหนที่จะเหมาะเป็นแม่ของลูก

นี่ยืนยันหนักแน่นนะคะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วเนี่ยพร้อมที่จะถอดเขี้ยวถอดเล็บออกอย่างแน่นอน

เขี้ยวเล็บยังฟึ่มฟ่ำอยู่นะคะเห็นจากลีลาการต่อ
ยดูสัมภาษณ์ในรายการต่างที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเวลาพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์เหมือนเพื่อนกัน

ก็เข้าจิตเข้าใจกันดีแบบ วัยรุ่นทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะ ใช่ คือเขาบอกว่าคุณแท็ก กับคุณพ่อเนี่ยเวลาความสัมพันธ์เวลาอยู่ที่บ้านหรือการ ทำธุรกิจเนี่ยเน้นออกแนวเพื่อนมากกว่าแบบเป็นเพื่อน คู่คิดกันมากกว่าอันนี้ก็เลยออกมาแบบในสไตล์ที่คุณพ่อยังดูเด็กดูหนุ่มอยู่เลยเนาะ จ้ะ ใช่ ใช่ค่ะ